คุณผู้ชมฮะมาดูคลิประทึกบนท้องถนนอีกนะฮะ
ให้ลุ้นไปด้วยกันว่าผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ย

คลิปนี้ผมลุ้นอยู่นาน ลุ้นอยู่มากว่าตั้งแต่ลูกศรสีแดงที่ชี้
แล้วถ้าชนผู้ชายสองคนนี้จะถูกเทกระจาดกระเด้งร่วงจากรถไหม
ตอนแรกนะผมคิดว่าอะไรรู้ไหมคิดว่าเป็นคลิปที่รถกระบะเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็เห็นรถกระบะคันที่มีกล้องหลังรถเขาก็ขับเร็วเหมือนกัน
คิดว่าจะประสบอุบัติเหตุจนเทกระจาดผู้ชายสองคนนี้
แต่ดูไปดูมาอ้าวรถคันข้างหลังนี่แหละ มาชนฮะ
คุณยังโชคดีนะที่รถที่มีกล้องหลังรถเนี่ยเขาสามารถที่จะบังคับรถไว้ได้

ถ้าเสียหลักคุณเทกระจาดสองหนุ่มคนนี้จริงนะ
นี่ครับทีมข่าวสอบถามไปยังนี่รถคันที่มีกล้องเนี่ยนะฮะ
คนขับชื่อว่านายจักรีอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นเจ้าของรถกระบะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองแล้วก็พี่ชายเอารถกระบะ
ออกมาขับบนถนนสายเอเชีย

มุ่งหน้าเขื่อนสิริกิจที่อำเภอเมืองอุตราดิษฐ์นะครับ
รถคันนี้ก็ขับมาด้วยความเร็วเหมือนกัน

เสียงเครื่องเนี่ยวื้นเนี่ยนะฮะ
ขับเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ

เห็นรถกระบะขับตามมาอย่างรวดเร็วเหมือนกัน

แล้วอยู่ก็มาพุ่งชนท้ายรถของเขา
ทำให้พี่ชายสองคนที่นั่งอยู่หลังกระบะ

ยังครองสติเอาไว้ได้ควบคุมรถเอาไว้ได้
ไม่เสียหลักจนเทกระจาดนะฮะ
สรุปงานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
จากนั้นพวกเขาก็ลงจอดรถจอดรถแล้วก็ลงไป
พูดคุยกับคนขับรถกระบะคันก่อเหตุนะฮะที่พุ่งมาชนเนี่ยนะฮะ

เมาแน่เมามาแน่นะครับ
ทีนี้ผู้เสียหายก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับ
เมื่อตำรวจมาถึงก็ได้ให้เขาและคู่กรณีเนี่ย
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ของตัวฝ่ายนายจักรี
ขับรถกระบะที่ถูกชนไม่ได้ดื่มมา

ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายสูงเท่าไหร่รู้ไหมครับ
สองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตำรวจก็เชิญไปเจรจาค่าเสียหาย
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นายจักรีนะฮะยืนยันว่าทั้งตนและพี่ชาย
ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกับรถกระบะคันก่อเหตุมาก่อนแล้วฮะ
ตอนแรกคาดว่าเขาน่าจะอยากมาขับแข่งกับรถของผม
เพราะผมเองก็ขับเร็วเหมือนกันผมก็ยอมรับนะฮะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์ปรากฏว่าคันนั้นเขาเมาด้วยคึกด้วยนะฮะ
ผมคิดว่าผมก็ขับเร็วมาพอสมควร
ประมาณร้อยยี่ถึงร้อยสี่นี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว
แล้วก็จังหวะที่เขาแบบว่าเมาอาจจะว่าอยากจะมาลองรถกับผมอะไรหรือเปล่า
ก็เท่าจากที่ผมดูในกล้องนะพี่เขาก็ยังนั่งคุยกันแบบปกติแบบว่า
ไม่ได้ยุโยงแบบว่าให้ขับรถแข่งกัน
อะไรเลย ก็มาถึงก็มาชนก็ตกใจเหมือนกันพี่พี่ชายผมบอก
ตัวนายจักรีบอกว่ารถกระบะเขาได้รับความเสียหาย
ตัวถังตรงแก้มด้านซ้าย
ท้ายรถถลอกแล้วก็ยุบกันชนล้อแม็กซ์ก็แตก

ตอนที่คุยกันอยู่ที่โรงพักเมืองอุตรดิษฐ์นะตัวเขาเรียกค่าเสียหายไป
แต่ฝั่งคู่กรณีไม่มีให้นะฮะตัวนายจักรีก็เลยลดลงเหลือสองหมื่นบาทแล้วกัน

แต่คู่กรณีบอกว่าถ้าอยากได้ไปฟ้องศาลเอานะฮะ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหาเมาแล้วขับกับคู่กรณี
แล้วก็ขับรถโดยประมาทกับทั้งคู่กรณีด้วยแล้วก็คันนี้ด้วยคุณ
นี่คันที่ติดกล้องหลังรถเนี่ย แจ้งข้อหาด้วยนะ
ขับรถโดยประมาทเหมือนกันเพราะขับเร็วตั้งร้อยยี่สิบ
นายจักรีก็โดนแจ้งข้อหาไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ